มาต่อกันที่ซีรีส์สุดฮอต
เข้มข้นแล้วก็ระทึกใจมาก
เพราะว่าลุ้นไปด้วยกันทุกตอน
สำหรับแก๊งป่วนสืบข่าว
คุณผู้ชมค่ะเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยแล้วนะ
วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมลุ้นกับอีกหนึ่งภารกิจ
ของชาวแก๊งป่วนสืบข่าวนี่เลย
นำทีมโดยชินชินวุฒิแล้วนางเอกสาวแป้งสรรชัดรวมไปถึงนนอินทนนท์
กับการบุกไปช่วยดาวพิมพ์ทองคือสาวดาวเนี่ยเขารับบทเป็นแวนดี้
ที่ต้องแฝงตัวเองเข้าไปเป็นลูกค้าเพื่อเข้าไปทำเสน่ห์ที่สำนักของหมอหลง
หมอหลงเนี่ยเป็นมิจฉาชีพเรียกว่าดาวเนี่ยต้องทุ่มสุดตัวเลยค่ะ
นุ่งผ้าถุงเพื่อเข้าพิธีทำเสน่ห์สมจริงสุดอะ
ซึ่งภารกิจสุดระทึกนี้เหล่าแก๊งป่วนสืบข่าวจะทำสำเร็จหรือไม่
ไปร่วมลุ้นพร้อมกันค่ะ
เป็นตัวสร้างเรื่องก็คือเหมือนเราแฝงตัวเข้ามาสืบที่สำนักหมอหลง
หมอล่อใช่ หมอล่อใช่

ต้องเธอแล้ว ไม่จะบอกว่าหมอหล่อ
ก็คือเรายอมสละเพื่อนได้เลย มันจะมีการลงออย ก็ไม่คือเราพยายามที่อยากจะช่วยให้ได้หลาย ๆ ด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยพยายามช่วยลงช่วยอะไรอะไรจับได้แล้วก็จับ มันคล้ายๆกับสิ่งที่เราเห็นกันในสื่อนะ
หมายถึงว่าบางทีเราเห็นเราเห็นแบบอะไรอย่างนี้ที่หลอกลวงคนไปแล้วแบบไปทำอนาจารย์หรืออะไรอย่างนี้ครับผมว่ามันก็มันก็มี defect ให้คนเห็นว่าเออ มันมีอะไรอย่างนี้นะอะไรเหมือนอเวนเจอร์